ดูส่วนของวงการมวยกันหน่อยคุณผู้ชม
เพราะว่าจุดนี้แหละคือจุดที่ทุกคนบอกว่า
มันคือจุดซุปเปอร์สเปรดเดอร์ที่ทำให้ไทย
มียอดผู้ติดเชื้อพุ่งมาเป็น สี่ร้อย กว่าคนแล้วนะคะ

ผู้ติดเชื้อจากคนในวงการมวยแตะเจ็ดสิบคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณทนายสุกฤตแพรกรีธาเวชนะคะทนายความประจำสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย
เจ้าตัวไปตรวจแล้วไม่ติดนะคะก็ถือว่าโชคดีไป
จากการเข้าไปชมการแข่งขันการชกมวยที่เวทีลุมพินี
เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็ยังไม่รวมกับผู้ที่เข้ารับการตรวจกับทีมแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข
ที่เวทีมวยราชดำเนินวันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาอีก สองร้อยสี่สิบ คนด้วย
ผลของกลุ่มนี้ยังไม่ออกค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินหรือว่าลุมพินีเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของเวทีมวยสื่อมวลชนแล้วก็เซียนมวย
ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะทราบผลการตรวจ สองร้อยสี่สิบ คนที่เวทีมวยราชดำเนินนะคะ

ผู้สื่อข่าวสายมวยของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ที่ใช้นามปากกาว่าชัยสิทธิ์อาจารย์บี้นะคะ
รอลุ้นผลตรวจกันอยู่เอาใจช่วยทุกคนเลยนะคะ